คืนนี้ค่ะที่บุรีรำมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสี่ปีเขาเป็นคนขับรถทำถนนน่ะนะคะ
เขาก็ขอเข้าห้องน้ำที่บ้านคุณยายท่านหนึ่งซึ่งสนิทกันเขารู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
คุณยายก็อะให้เข้าห้องน้ำปรากฏว่าจังหวะที่ผู้ชายคนนี้เข้าห้องน้ำอะไรเสร็จสับแล้วเปิดประตูออกมา
เจอลูกเขยของคุณยาย และลูกเขยของคุณยายเข้าใจผิดว่านี่คือชายชู้ของภรรยาตัวเอง ครับ
อยู่ดีก็เข้าใจผิดแบบนี้แล้วเอามีดฟันเข้าหน้าเขาเลยค่ะจนเขาเป็นแผลชะกันเลยนะคะคือตาเนี่ยถลนออกมาเลยนะ โอ้โหตายแล้ว
บาดเจ็บสาหัสนะคะ คุณยายเนี่ยโกรธลูกเขยตัวเองมากถึงขั้นไล่ลูกเขยออกจากบ้านเลยอะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้คือคุณยายบอกสนิทมากรู้จักกันเขาเอาของมาฝากยายด้วยซ้ำแล้วเขาแค่ขอเข้าห้องน้ำ
ไปเข้าใจผิด เข้าใจผิดแล้วทำร้ายเขาเลยอะ นี่ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ ครับ
ที่บ้านมะค่าหมู่สองตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
นายชินกรวงดินดำอายุสี่สิบสี่ปีคนนี้นะคะที่บาดเจ็บนะคะเขาเป็นคนขับรถทำถนนถูกมีดฟันเข้าหน้า
แผลเปิดยาวสิบเซนติเมตรได้จมูกแหว่งตาขวาถลนออกมาเลยเจ็บหนักขนาดนั้นเลยค่ะ
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ ยายสมพรอายุแปดสิบสองก็คือเจ้าของบ้าน
ยายบอกว่าคนที่ก่อเหตุคือลูกเขยนี่แหละ ลูกเขยยายนี่แหละชื่อว่านายสมัยอุไรรำอายุสามสิบครับ
นี่คือนายสมัยค่ะหรือในโด่งค่ะที่เป็นผู้ก่อเหตุ
คุณยายบอกว่าก็วันเกิดเหตุ นายชินกรเอาพริกที่ยายฝากซื้อจากขอนแก่นมาให้ ครับ
ยายเปิดเป็นร้านขายของชำแล้วนายชินกรเอาพริกมาฝากแล้วบอกขออาบน้ำหน่อยได้ไหม
ขออาบน้ำนะ ยายก็บอกเอาเลยตามสบายบ่อยมากที่มีคนงานชายหญิงมาขออาบน้ำขอเข้าห้องน้ำ
ยายก็ใจดีให้เข้าแล้วยายรู้จักกับนายชินกรอยู่แล้วกลายเป็นว่าลูกเขยกลับมา
เห็นนายชินกรเดินออกจากห้องน้ำพอดีแล้วภรรยาตัวเองทำกับข้าวอยู่ใกล้ใกล้ห้องน้ำ ครับ
เข้าใจผิด คิดว่านายชินกรเป็นชู้กับภรรยา เอามีดฟันใส่หน้าเลยนะคะ
แล้วโอ้โหคุณยายบอกสงสารนายชินกรมากไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยอะถูกเข้าใจผิดแบบนี้
ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บขนาดนี้ไม่ให้อภัยลูกเขยนะไล่ลูกเขยออกจากบ้าน
คุณยายบอกไม่อยากให้ลูกเขยอยู่บ้านหลังนี้แล้วอะค่ะ
คุณยายบอกว่าก็ยายให้คนเจ็บเอาพริกมาฝาก เขาเอาพริกมาฝากยาย
แล้วเขาต้องกลายเป็นมาโดนอะไรแบบนี้
ส่วนภรรยาของผู้ก่อเหตุค่ะ
นางสาวพรพิมลอายุสี่สิบ
เธอก็บอกว่าโอ้โหสงสารคนที่ถูกทำร้ายมากเลย
เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยจริง
เขาเป็นลูกค้าประจำของร้านคุณยายนี่แหละ
ก็คือแม่ของคุณพรพิมลเนี่ยนะคะ
เปิดเป็นร้านขายของชำแล้วก็คุ้นเคยกันมาก
โกรธสามีมากเลยนะที่มาทำอะไรแบบนี้
สามีสงสัยคงเมาอะไรมา
นี่ภรรยาเอ่ยปากเองเลยนะคะ สามีคงเมาอะไรมาแน่เลยอะ ครับ
แล้วก็มาทำร้ายนายชินกรคนนี้

เลือดเลือดมันออกมันออกมาก
ผ้าขนูฉันเอาไม่อยู่นะพี่ผ้าขนูใหญ่นะ

ถือว่ารุนแรงเกินไปไหมครับ ใช่รุนแรงพี่รุนแรงพี่

ญาติของนายชินกรคนเจ็บมาจากขอนแก่น

ก็ต้องเฝ้าอาการของนายชินกรนะคะ ครับ
ด้วยโควิดสิบเก้าด้วยอะเนาะตอนนี้นะคะก็ต้องเฝ้าแบบคนเดียว
ญาติคนต่อคนก็ต้องรักษาให้หาย
คุณยายบอกสงสารมากเพราะตอนนี้อาการยังหนักนะ